คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอน
คือผู้ชายคนหนึ่งเขาชวนแฟนไปล่าสัตว์บนภูเขา
ทีนี้ขากลับก็สะพายปืนแก๊ปเอาไว้ที่บ่าเป็นปืนยาวนะ
เสร็จแล้วปรากฏว่าปืนนั้นน่ะมันไปเกี่ยวกับกิ่งไม้คุณผู้ชม
แล้วมันก็ลั่นไกลไปโดนแฟนสาวที่เดิน ตามมาข้าง หลังเสียชีวิตเลยนะคะ เสีย ชีวิตเลยฮะ
นี่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพหนองพอกที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกปืนลั่นใส่เสียชีวิตบริเวณเชิงเขาภูขี้สูตร
ที่บ้านหนองคำใหญ่ที่ตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกนะคะ
พอไปถึงแล้วก็เจอศพนางสาวนัดดาพลนามอินอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งก็เป็นนักศึกษาปีที่สองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด
ลักษณะก็คือนอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางป่าไผ่ค่ะ
แล้วก็จากบาดแผลเนี่ยนะคะบริเวณหน้าอกข้างขวาเนี่ย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนหนึ่งนัดแล้วใกล้ใกล้กันเนี่ย
ก็เจอเป็นอาวุธปืนแก๊ปยาวชนิดประจุปากแบบไทยประดิษฐ์วางอยู่หนึ่งกระบอก
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องไปสอบสวนก็เลยไปเจอกับเพื่อนของเอ่อของคนที่ยิงเนี่ยนะคะ
ก็คือนายอนุสรลั่นอรันอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านหนองคำใหญ่
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนายศักดาพุทธาสมศรีเนี่ย
มาหาพร้อมกันกับแฟนสาวแล้วก็ชวนนายอนุสรณ์เนี่ยค่ะ
จะไปนั่งห้างล่าสัตว์บนภูเขา แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนายอนุสรณ์เนี่ย ครับ
ที่เป็นเพื่อนกับนายศักดาเนี่ยนะไม่ได้ไปด้วย
จนตอนบ่ายสองโมงเนี่ยนะคะนายศักดาก็โทรศัพท์มาหานายอนุสร
มาขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เนี่ยปืนเนี่ยลั่นใส่แฟนสาวตอนนี้แฟนบาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่นายอนุสรรับโทรศัพท์แล้วก็เลยรีบโทรให้กู้ภัยเนี่ย
เข้าไปช่วยเหลือแต่ทีนี้พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนางสาวนัดดานี่เสียชีวิตแล้วนะคะ
ส่วนนายศักดาคนที่สะพายปืนแล้วปืนลั่นเนี่ยนะ
พอเกิดเหตุเนี่ยคงตกใจอะค่ะที่ปืนมันลั่นใส่แฟนสาวก็ตะเลิด
หนีไปหลบบนภูเขา หนีไปทิ้งศพแฟนสาวไว้
ปืนเอาไว้ด้วยเพราะว่ากลัวความผิดนะคะ
แล้ววันต่อมานายศักดาก็รู้สึกสำนึกผิดนะคะ
เลยติดต่อญาติให้พาไปมอบตัวกับตำรวจ

บอกว่าตอนนั้นกำลังเดินกลับมาตรงที่ตามเชิงเขา
แล้วมันเป็นทางลาดใช่ไหมคะทีนี้สะพายปืนแก๊ปพาดบ่าเอาไว้
ก็เดินนำหน้าแฟนสาวก็เดินตามหลังค่ะ
แต่พอมาถึงจุดตรงนี้จุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
กระบอกปืนที่สะพายอยู่เนี่ยมันไปเกี่ยวกับกิ่งไม้
แล้วปืนเลยลั่นโดนแฟนสาวที่เดินตามหลังมาจนเสียชีวิต
ทีนี้ด้วยความตกใจตอนนั้นก็เลยหลบหนีไป
หลังจากนั้นพอตั้งสติได้ก็เลยตัดสินใจมามอบตัว
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนค่ะ